คดีหวยสามสิบล้านกันหน่อยนะคะ
วันศุกร์ที่ผ่านมาแถลงใหญ่รอบที่สอง
คดีนี้ก็มีความชัดเจนตามลำดับนะคะ
ส่วนการทำงานของตำรวจทำงานต่อเนื่องทุกวัน
และเมื่อวานนี้ก็มีข่าวออกมาจากการประชุม
เป็นการประชุมย่อยของคณะทำงานนี้นะคะ
เรื่องของการออกหมายเรียกหมายจับต่าง
วันนี้ผมก็ดูว่าหน้าหนึ่งยังมีอยู่หรือเปล่า
มีนะตามพาดหัวนี่อยู่นะ ทนายเกรียงไกรยันถอนตัว กรอบด้านบน
คดีครูปรีชาเจ๊พัดโดนแล้ว
บิ๊กหมูพลตำรวจโทษธิติราชนองหานพิทักษ์
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางยันส่งหมายเรียก

เท่ากับตอนนี้ใครที่จะน่าโดนหมายเรียกบ้าง
ในช่วงวันหยุดที่ผ่านมาที่มีกระแสข่าวมาคือ
หนึ่งเจ๊พัดสองนายแผน
ใช่สองเรื่องนี้น่าจะมีความชัดเจนมากขึ้น

การประชุมทีมงานชุดคลี่คลายคดี
ที่มีพลตำรวจตรีชาญวิมลศรีรองผู้บัญชาการ

เป็นประธานเป็นการติดตามความคืบหน้าของคดี
และพิจารณาเรื่องการออกหมายเรียก
บุคคลที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิด
เพิ่มเติมอีกประมาณสองคน
หมายเรียกนะฮะ ยังไม่ใช่หมายจับนะใช่ค่ะหมายเรียกนะคะ
ว่าเป็นข้อหาร่วมกันกระทำความผิด
กับนายปรีชาไคร่ครัวและนางรัตนาพรสุภาทิพย์หรือเจ๊บ้าบิน
อันนี้เป็นหมายเรียกอีกหนึ่งความผิด
ก็คือการสนับสนุนให้เจ้าพนักงาน
กระทำความผิดตามมาตรา๑๑๒

แล้วก็มีการควบคุมตัวและประกันตัวออกไป

หมายเรียกคดีที่สนับสนุนเจ้าหน้าที่
ปฏิบัติละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ย

และคนล่าสุดนะคะที่จะออกหมายเรียกเป็นกลุ่มบุคคล
ซึ่งอยู่ใกล้เคียงกับจุดเกิดเหตุ
ซึ่งกลุ่มนี้ตอนแรกมีการแจกแจงออกมาแบบนี้
สำหรับตำรวจก็คือมีพยานทั้งหมดสองปาก
สองปากนี้ให้การบอกว่าเหตุผลที่ต้องออกหมายเรียก
เพราะคำให้การสองปากนี้มีผลต่อสำนวนการสอบสวน
มีการอ้างว่าเห็นมีการอ้างว่าได้ยิน
ลักษณะเป็นประจักษ์พยานในที่เกิดเหตุ
อาจจะทำให้รูปการณ์และเรื่องราวแปรเปลี่ยน
ทำให้บุคคลเสียหายได้รับโทษ
ซึ่งก็หมายถึงหมวดจรูน
บุคคลที่ออกจะออกหมายเรียกน่าจะเป็นนายแผน
ซึ่งในแผนคนนี้นะคะเป็นคนที่เห็นร้อยตำรวจโทจรูลวิมล
ก้มเก็บลอตเตอรี่มีความเป็นไปได้
และก่อนหน้านี้พนักงานสอบสวนได้พยายามทักท้วงในแผน
ชี้แจงว่ามีความเข้าใจข้อมูลคลาดเคลื่อนหรือไม่
ก็คือให้ทบทวนอีกทีให้ตอบคำถามอีกที
ให้สอบปากคำอีกที
โดยไม่มีใครคำนึงถึงความเสียหายในสิ่งที่ทำลงไป
รายยืนยันในความเป็นจริงอย่างน่ากลัว
หมายถึงว่าพยานหลักฐานพยานในจุดเกิดเหตุแต่ละคน
แต่ในแผนเขาบอกมีข้อมูลสำคัญก็คือก่อนหน้านี้
ตอนภาคเจ็ดสอบปากคำเขายืนยันเลยนะ
หมวดจรูนเลยคือยืนยันไปเลยว่ารูปร่างหน้าตาแบบนี้
แต่ทีนี้พอเข้าถึงกองปราบ

เขาบอกว่าเขาให้การเหมือนเดิมแต่เขาขอเปลี่ยนนิดหน่อย
ก็คือบอกไม่แน่ใจมีลักษณะคล้ายหมวดจรูน
ใช่ไม่ได้เห็นชัดเจนว่าเป็นหมวดจรูนก้มเก็บนะฮะ
แต่ทีนี้เจ้าหน้าที่ทางกองปราบพอเรียกเข้ามาพูดคุย
ท่าทีของในแผนอ่อนลง
อาจจะจนมุมด้วยเรื่องของพยานหลักฐานของพนักงานสอบสวนที่มี
จึงจะต้องดำเนินคดีเป็นรายไป
ตำรวจยืนยันจะให้ความเป็นธรรมกับทุกคนนะคะ
ต้องกลัวว่าจะไปกันแกล้งแจ้งข้อกล่าวหา
ส่วนจะออกหมายเรียกอีกหนึ่งคนซึ่งมีลักษณะคล้ายกันก็คือ
ก็คือนางกุ้งจะออกหมายเรียกหรือเปล่า
อันนี้ตำรวจบอกต้องรอคณะทำงานชุดสืบสวนพิจารณาอีกครั้งหนึ่งค่ะ

ในฐานกระทำความผิดสนับสนุนเจ้าพนักงาน
เจ้าพนักงานก็คือพลตำรวจตรีสุทธิพวงพิกุลอดีต
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรีให้ปฏิบัติหน้าที่

ก่อให้เกิดความเสียหายต่อผู้อื่นโดยทุจริต
รวมถึงนางสาวพัชริดาพรมตาหรือเจ๊พัดอีกหนึ่งคนด้วยหรือเปล่า
อันนี้พลตำรวจโทษธิติราชที่รับผิดชอบคดีนี้
บอกว่าสัปดาห์นี้แหละน่าจะมีความชัดเจนที่ออกหมายเรียกค่ะ
โดยพลตำรวจโทอาธิติราชบอกแบบนี้นะครับ
บอกว่าแต่ละคนจะปฏิเสธหรือรับสารภาพตำรวจไม่ได้กังวล
แต่ตอนนี้ถือว่าใกล้จะออกหมายเรียกแล้วนะฮะ
ใครจะให้การอย่างไรก็เป็นสิทธิของเขา
แต่เรารวบรวมพยานหลักฐานประกอบสำนวนให้มากที่สุด

การกระทำและผลจะเป็นการบอกเองว่าใครทำผิดอย่างไรนะฮะ
ส่งหมายเรียกผู้สนับสนุนในความผิดมาตรา๑๕
เจ้าหน้าที่ส่งหมายเรียกทางปรายศนีย์ด่วนให้ผู้ต้องหาแล้วนะ
ส่งให้ใครบ้างล่ะส่งให้ครูปีชา
ส่งให้เจ๊บ้าบินส่งให้เจ๊พัด
นายแผนยังไม่แน่ชัดว่าส่งไปแล้วหรือยัง
กุ้งก็ยิ่งไม่แน่ชัดอยู่ว่าส่งไปหรือเปล่า

ใช่ครับแต่สามคนแรกครูปรีชาเจ๊บ้าบินเจ๊พัดเนี่ย
บอกว่าส่งไปแล้วและให้มารับทราบข้อกล่าวหา
ในวันที่ สิบหก มีนาคมนี้
ส่วนกรณีจะให้พลตำรวจตรีสุทธิออกจากราชการหรือไม่
ตอนนี้ก็ต้องรอแล้วฮะขึ้นอยู่กับดุลพินิษฐ์ของ
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาพบตร.

รวมถึงหน่วยงานที่ตรวจสอบเรื่องของวินัย

นี่คือความคืบหน้าช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
แต่เราก็อยากรู้ความเคลื่อนไหว
ของบุคคลที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้

เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาทีมข่าวไปดักรออยู่

พี่สาวครูปรีชาคือครูเมตตา

แต่ว่าคุณครูนี่ก็มีหน้าที่อยู่บ้าง
ในการไปโรงเรียนเป็นบางวันก็คือไปทำคะแนนนักเรียน

จริงครูปีชาจริงแค่เห็นผู้สื่อข่าวเกาะรั้วอย่างนี้
ทำตาละห้อยอย่างนี้ครูก็จะออกมาแล้วนะ
แต่ช่วงนี้ไม่ออกมาเลยเงียบกริบเลยนะฮะทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็ตามไปหาคนอื่นๆ อย่างเจ๊เกียว อยากรู้ว่าเอ๊ะเจ๊เกียวเจอครูปรีชาบ้างหรือเปล่า เจ๊เกียวได้พูดกับครูปรีชาบ้างหรือเปล่า เราก็ตามไปหา ครับค่ะ
เจ๊เกี่ยวที่วัดชัยชุมพลชนะสงคราม

เพราะเจ๊เกียวยังตั้งแผงขายอยู่

ขายลอตเตอรี่ตามปกตินะครับ
เราก็เลยถามเจ๊เกียว
เจ๊เกียวเจอครูปรีชาบ้างไหม
เจ๊เกลียวเจ๊เกียวเจอเจ๊บ้าบินบ้างไหม

ปรากฏว่าเจ๊เกียวเปิดเผยมาแบบนี้ครับ

ขณะที่ไปขายลอตเตอรี่ที่ตลาดนัด

ยังพบครูปรีชาออกมาซื้อกับข้าวด้วย
เพราะเป็นตลาดนัดใกล้บ้าน
เจ๊ก็เลยพูดคุยกับครูเหมือนกัน

โดนหลายเรื่องจนสะบักสบอม

แต่ยังยืนยันไม่ได้รับสารภาพ

ส่วนจิตใจของทั้งครูปีชาและเจ๊บ้าบิน

เพราะว่าตอนนี้มีข่าวว่าจะโดนไปอีกหนึ่งคดีแล้วนะ

เจ๊เกียวบอกสภาพจิตใจของทั้งครูปีชาและเจ๊บ้าบิน

พร้อมจะต่อสู้ให้ความเป็นจริงกระจ่าง
แต่ก็ยังไม่ได้พูดคุยรายละเอียด
ถึงเรื่องของหมายเรียกข้อหาใหม่เลย
ก็คือข้อหาสนับสนุนเจ้าหน้าที่ประพฤติมิชอบ

คิดว่าควรจะไปรายงานตัวตัวนะฮะ
ใครเรียกก็จะไปให้ความร่วมมือเต็มที่
เพื่อพิสูจน์ความจริงนั่นเองนะครับ

เจ๊เกียวช่วงนี้ครูปีชาไม่ยอมให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนเหมือนเดิมเลย

เขาบอกเขาเรื่องถึงศาลแล้วเขาไม่อยากพูด

เกียวบอกว่าที่ครูปีชาไม่ให้สัมภาษณ์เพราะว่า
พูดมากไปเรื่องมันก็ไม่จบ

เจ๊ยังพูดอยู่เพราะสงสารนักข่าว
แต่ก็ไม่อยากตอบโต้อะไรกับใครให้เป็นกระแสสังคม
เพราะสุดท้ายก็ต้องให้สารตัดสินนั่นเอง
นักข่าวนี่เราได้ข้อมูลมาเพราะความสงสารนะ

งั้นเราไม่มีข่าวนำเสนอขอบคุณนะฮะ
ส่วนคำพูดของผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพลตำรวจโทษธิติราช

ผู้สื่อข่าวก็ถามเจ๊เกียวเจ๊เกียวมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง
เกียวบอกไม่ขอออกความคิดเห็นค่ะเรื่องนี้
คิดว่าเป็นการพูดเปรียบเทียบคงไม่ได้มีการสะกดจิตหมู่ค่ะ
เจ๊ก็ไม่มีวิชาอะไรไปสะกดจิตใครนะคะ
ส่วนที่ว่ามีหลักฐานไม่พบสัญญาณโทรศัพท์ครูปรีชา
แสดงว่าครูปีชาไม่ได้มาตลาดแห่งนี้เหรอ?
เจ๊เกียวยังยืนยันว่าการตรวจสอบจะเป็นยังไงไม่รู้
แต่ถ้าเจ๊เกียวเจอครูปีชาจริงก็จะบอกว่าเจอ

แค่ยกมาพูดขึ้นเฉยตามความคิด
คือจริงแล้วมันไม่มีหรอก
เขาก็อาจจะแบบพูดขึ้นมาเปรียบเทียบเฉย

แล้วจริงแล้วคนในตลาดโดนสะกดจิตหมดจริงหรือเปล่า นี้
ความรู้สึกของเจ๊เจ๊ขอยิ้มอย่างเดียวก็แล้วกันนะ
กับคำพูดคำนี้ขอยิ้มอย่างเดียว
ครูปีชาเนี่ยเขาก็ เหมือนโดนหลายเรื่องสะบักสบอมอะนะ
ก็บอกเหนื่อยมากเลยช่วงนี้

โต้กันไปโต้กันมามันก็เป็นกระแสสังคมขึ้น
เราก็อยากเงียบไงมันก็ไม่มีอะไรแล้ว
ก็คือทุกเรื่องก็คือพูดหมดแล้วแล้วก็ส่งที่ศาลหมดแล้ว
นั่นคือเจ๊เกียวให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน
ด้วยความสงสารสื่อเดี๋ยวสื่อจะไม่มีอะไรไปทำข่าวนะฮะ

ใช่ค่ะสำหรับเจ๊พัดก็คือนางพัชริดาพรมตา
เมื่อวานนี้ไม่ได้ไปขายสลากกินแบ่งรัฐบาลนะ
ก็คือให้ลูกชายไปขายแทน
ไปขายจุดประจำคือวัดเมตตาธรรมโพธิญาณ
ลูกชายก็เลยเปิดเผยกับทีมงานบอกให้แม่พักผ่อน

ไม่ได้หนีหน้าไม่ได้หลบหน้า
ผู้สื่อข่าวแต่อย่างใดแต่เหนื่อยเมื่อวานทำงานทั้งวัน
ส่วนเรื่องของหมายเรียกผู้สื่อข่าวถามว่าได้หรือยัง
ข้อหาใหม่เนี่ยนะ เขาบอกว่ามีการส่งไปรษณีย์มาให้ถึงบ้านหรือยัง
ลูกชายบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้รับนะ
คาดว่าติดวันเสาร์อาทิตย์วันจันทร์น่าจะถึงมือ
ก็คือวันนี้วันนี้น่าจะถึงมือน่าจะได้รับนะฮะ
ส่วนเราก็อยากรู้ว่าคดีความของครูปรีชาจะสู้กันยังไงต่อ
ทนายความของครูปรีชา
แต่ทนายความตอนนี้เปิดเผยว่าไงรู้ไหม
หลายคนบอกถอนตัวอย่างนี้
กลัวแพ้หรือกลัวอะไรหรือเปล่า

เออนะครับแต่ว่า
ทนายเกรียงไกรเปิดเผยออกมาบอกว่าที่ไม่ได้เป็นทนายให้ครูปรีชาแล้ว
เพราะว่าที่ผ่านมามีนายสุพัฒน์เป็นทนายให้ตั้งแต่แรก
ส่วนตนเข้ามาช่วงเดียวคือช่วงในคดีอาญา
เมื่อเรื่องถึงศาลแล้วก็ให้ทนายสุพัฒน์ดำเนินการต่อไปแล้ว
ส่วนตนก็ต้องถอนตัวโดยจะไปยื่นคำร้องขอถอนตัว
ต่อสารจังหวัดกาญจนบุรีในวันนี้ สิบสอง มีนาคม
อย่างไรก็ตามทนายเกรียงไกรยังบอกด้วยนะครับว่า
ขณะนี้มีหนังสือจากสารอาญาให้ครูปรีชาและเจ๊บ้าบิน
ไปรายงานตัวอีกครั้งในวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ด้วย
หลายคนพอได้ยินทนายครูปรีชาถอนตัววิจารณ์กันไปนู่นเลย
บอกว่าสงสัยกลัวแพ้อะไรแบบนี้นะในโลกโซเชียลเขาพูดแบบนี้กันนะครับ
แต่ว่าทนายเกียงไกรก็ออกมาเปิดเผยแล้วนะ
ว่ามีทนายสุพัฒน์เขาดูแลครูปรีชาอยู่
เรื่องของคดีไปแล้วความคืบหน้าหมายเรียกต่าง
ครูปรีชาและพยานของครูปรีชาไปแล้วไปดู